พลอยเคยเป็นนางแบบโฆษณานะฮะแล้วก็ไปเป็นพิตตี้
แล้วมาเป็นเรื่องของการขายของออนไลน์รีวิวสินค้าต่าง
ล่าสุดนั้นขับรถมากับสามีสามีเป็นคนขับพร้อมลูกสองคน
กลับมาจากการไปเที่ยวเหนือแล้วก็ต้องการจะกลับบ้านสามีที่สมุทรสาคร
แต่ว่าระหว่างทางคุณผู้ชมเสียหลักแล้วก็ประสบอุบัติเหตุทำให้เธอนั้นเสียชีวิต
ส่วนลูกกับสามีนั้นบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเล่านิดนึงคุณผู้ชม
จริงตอนที่มันจะเกิดเหตุเนี่ยแม่ของพี่พลอยกำลังวีดีโอคอลคุยกับพี่พลอยแล้วก็ลูกคนเล็กอยู่
แต่ว่าระหว่างนั้นพ่อของพี่พลอยอยากจะเห็นหน้าลูกสาวอีกคนนึงของพี่พลอย
คือหลานคนโตที่นั่งอยู่ข้างหน้าแล้วพ่อเนี่ยคือสามีของพี่พลอยเป็นคนขับ
พี่พลอยก็เลยเอามือถือเอื้อมไปให้กับลูกสาวคนโตนั่งอยู่ข้างหน้า
คุณตาได้เห็นหน้าของหลานแป๊บเดียวครับหลังจากนั้นมีเสียงกรี๊ดดังขึ้นและภาพมันก็ตัดไป
พลอยชื่อเต็มคือนางสาวพัชราพรอินเทศอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นเน็ตไอดอลชื่อดัง
ซึ่งบรรยากาศงานศพเนี่ยโอ้โหค่อนข้างจะโศกเศร้านะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่พิสุนโลกนะฮะแต่ศพไปตั้งอยู่ที่วัดบางปิ้ง
อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับช่วงเย็นเมื่อวานนี้ก็มีการรดน้ำศพ
ทุกคนที่รู้จักก็ไปร่วมงานท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้านะครับ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังไปแล้วว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่สามีขับรถ
แล้วก็ประสบอุบัติเหตุตกข้างทางในพื้นที่จังหวัดพิสุนุโลก
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้พี่พลอยเสียชีวิต
สามีของพริบพลอยชื่อว่าสันติภาพนะฮะบาดเจ็บสาหัสซิกโครงหัก
เยื่อหุ้มปอดฉีกมีเลือดออกมาที่ปอด
ลูกสาวสี่ขวบกับลูกชายสามเดือน บาดเจ็บแต่ว่ารอดชีวิตนะครับนะฮะ
ทีนี้แม่ของพี่พลอยเนี่ยชื่อว่านางสมคิดเนี่ยบอกว่าเจ็บปวดมาก
ที่มาต้องสูญเสียลูกสาวแบบนี้หากเป็นไปได้ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับครอบครัว
แล้วก็ฝากเตือนทุกคนว่าใช้ชีวิตขับรถอย่าประมาทแล้วก็ต้องมีสติด้วยนะครับ
มันบีบหัวใจแม่จริงนะคะ ต้องสูญเสียลูกสาว
ถ้าเป็นไปได้ ก็ไม่อยาก ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวเราค่ะ
เอ่อ ก็อยากจะบอกว่า อย่า อะไรอะทุกคนนะคะก็อย่าประมาท
ใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาทกับชีวิตนะคะ
เพราะว่าไม่อยากให้เป็นแบบลูกสาวอะค่ะอายุเขายังน้อยเลยอนาคตยังไกล
ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
ในส่วนสาเหตุเนี่ยเดี๋ยวต้องรอให้สามีของพี่พลอยนะครับซึ่งบาดเจ็บสาหัสเนี่ยฟื้นตัวก่อน
จะสามารถสอบสวนได้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร
เพราะว่าทุกคนก็ยังไม่ทราบนะว่าพีพลอยเองนั่งอยู่ข้างหลังกับลูกคนเล็ก
ลูกสาวคนโตอยู่ข้างหน้าแล้วสามีเป็นคนขับ
ขณะที่วีดีโอคอลก็ยังไม่รู้ว่าสามีไปประสบอะไร
ถึงทำให้ต้องเสียหลักและตกข้างทางไปหรือว่ามีรถตัดหน้าหรืออะไรก็ตามทีอันนี้ยังไม่ทราบเพราะว่าเขาเนี่ยขับรถไปเที่ยวเหนือกันมา ไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายน่านมาแล้วก็ขับรถกำลังจะกลับแต่ว่าตั้งใจจะพักที่พิษณุโลกก่อนนะ แต่ยังไม่ถึงที่ ค่ะเออค่ะ
พักประสบเหตุแล้วก็เสียชีวิตซะก่อนอันนี้ก็ยังไม่ทราบว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยวต้องรอการสอบสวนจากตำรวจด้วย
แต่ว่าแม่ของพี่พลอยก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรออีกทีหนึ่งเรื่องของอาการของลูกเขยด้วย
แต่ว่าตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วแต่ว่าจะสวดทั้งหมดในสามคืนแล้วก็จะมีการชาปนกิจวันอังคารที่สิบสองมกราคมนี้นะครับ